ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ย
ไปล้อมกระบะสีแดงคันหนึ่งต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
เดี๋ยวไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ

นี่ตอนที่มาล้อมจับนะฮะความจริงจะมีช่วงที่ถนนโล่ง
แล้วก็รถสองคันนี้ขับมาแล้วก็มาปิดอยู่ตรงนี้นะฮะ
ตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับล้อมจับรถกระบะสีแดง
บนถนนเทวบุรีตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
รถสีขาวนี่ของตำรวจนะฮะ นี่ปาดหน้ากระบะสีแดงคันนี้เห็นไหมฮะ
แล้วก็มีรถของเจ้าหน้าที่อีกคันหนึ่งขับตามมาปิดท้าย
กระบะสีแดงคันนี้เนี่ยเป็นรถต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
ตำรวจนอกเครื่องแบบก็มีอาวุธนะฮะต้องเตรียมพร้อมมาก่อนลงจากรถมามาปิดล้อม
รถต้องสงสัย ตะโกนให้คนที่อยู่ในรถเนี่ยออกมาจากรถ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมตัว แต่ชาวบ้านแถวนั้นระทึกเลย
ทีมข่าวของเราได้กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับในซอยเจริญพรห่างจากจุดที่มีการสกัดจับกันสักร้อยเมตร
เวลาในกล้องวงจรปิด ช่วงแรกเนี่ยคือ สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีเมื่อวานนี้
แต่คาดว่าจะเป็นช่วงเวลาหลังจากมีการสกัดจับนะครับจะเห็นรถกระบะคันสีแดงขับกลับเข้ามาในซอย
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินออกมารับผู้ชายเสื้อแขนยาวสีดำใส่กางเกงยีน แล้วเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
นี่นะฮะ เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงยีนนี่คนนี้นะฮะอันนี้ผู้หญิงเดินออกมา
นี่ฮะ แล้วเข้าไปในบ้านหลังนึง
จากนั้น สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีจะเห็นรถกระบะสีแดงจอดอยู่หน้าบ้านหลังเดิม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

จากบนถนนหน้าบ้านก็ชะโงกหน้าออกมาดูพบว่ามีกลุ่มผู้ชายพร้อมกับอาวุธครบมือ
คาดว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบลงมาจากรถเก๋งสีขาว ที่จอดกลางถนนปิดหน้ารถกระบะสีแดง
แล้วท้ายรถกระบะสีแดงก็มีรถยนต์อีกคันนึงมาจอดปิดท้าย
ก่อนจะตะโกนให้คนขับรถกระบะสีแดงเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากรถ แล้วตำรวจก็คุมตัวไป
บอกตอนนั้นตกใจมากไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็ตกใจกันค่ะก็วิ่งออกมาดูกันเห็นมีเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ ออกกันมาดูกันก็ไม่มีอะไรตกลงก็

ใช่ใช่ แล้วเราได้ลองไปคุยหรือว่าสอบถามจากเพื่อนบ้านอะไรไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอะไร

ส่วนบ้าน หลังในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะคุณเนติชาวก็พยายามไปสอบถามนะครับทุกผู้ชมครับ
คือรออยู่สักพักนึงก็ นี่ฮะ แต่ว่าเขาบอกเขาไม่ไม่ไม่รู้เห็นเหตุการณ์อะไรนะครับ
เราไปสอบถามผู้กำกับการสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับบอกว่าจากการตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของชุดปราบปรามยาเสพติด ของสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ติดตามผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งที่ขับกระบะแต่งซิ่งนะก็เลยเรียกให้หยุด แต่เขาไม่หยุดให้ตรวจค้น ก็เลยต้องไล่ติดตามแล้วก็มีการปิดล้อมจับกลุ่มกันนะ ซึ่งพอไปตรวจค้นในรถอย่างละเอียดเนี่ย ทั้งในตัวของคนที่เป็นคนต้องสงสัยด้วยนะครับกับในรถด้วยนะครับ ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะฮะ จากการตรวจปัสสาวะก็ไม่มีความผิดปก
แต่จากการตรวจสอบประวัติของผู้ชายคนนี้พบว่ามีประวัติเคยต้องคดีฆ่าผู้อื่นแต่พ้นโทษมาแล้ว สาเหตุว่าเอาแล้วทำไมไม่หยุดให้ตรวจค้นถ้าเกิดไม่มีอะไรที่มันผิดปกตินะครับแล้วทำไมต้องขับรถหนีผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาไม่รู้ว่าคนที่ขับรถไล่ตามเขาเนี่ยเป็นใครไง รอืม ถก็ไม่ใช่รถตำรวจแต่งตัวก็ไม่เหมือนตำรวจ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบประวัติอะไรอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็ต้องปล่อยตัวไปเพราะว่าในรถก็ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายตรวจร่างกายก็ไม่พบสารเสพติดอะไร